ถ้าเรื่องขอโชคขอลาบกับกล้วยแปลกมันยังไม่ถูกจิตถูกใจ
ไปทำมาหากินดีกว่าน่าจะได้เงินด้วยนะคะ
อย่างชาวบ้านที่จังหวัดชายภูมิบอกช่วงนี้ฝนตก
ฝนตกสิ่งที่ตามมาก็คือเห็ดค่ะ
เนี่ยเขาจับจับเขาเก็บ
เก็บมาใส่ถุงแล้วก็วางขายสร้างรายได้งดงามเลยค่ะ
โอ้ยนี่เห็ดจริงเหรอ?
เหมือนอะไรรู้ไหมหัวหอมใหญ่ตอนปอก เหมือนหัวหอมใหญ่เหมือนกัน
อันไหนที่เป็นสีส้มแดงเหมือนมะเขือเทศเหมือนกัน

ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิเนี่ยนะคะ
ไปเก็บเห็ดป่ามาขายสร้างรายได้ค่ะที่เห็นอยู่นี้ก็มีเห็ดระโงกขาว
เห็ดระโงกเหลืองเห็ดตะไคร้เห็ดโคนและอีกมากมายสารพัด
ทั้งหมดทั้งมวลมาจากธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเห็ดก็จะมี รสชาติ ดี คือนั่งหาเห็ด แต่
เนื้อแน่นนะคะ ทานแล้ว ก็อิ่มอร่อยอย่างแน่นอนนะคะ อืมดี พ่อละเตี๋ย
ชาวบ้านเขา เก็บ เห็ดแบบนี้เสร็จแล้วยังไงต่อเขาก็ นำ มาวางจำหน่ายที่บริเวณจุดขายของป่าเขาวงอืม เห็นยัง ใส่ เอายกเบิ่งดู
บ้านท่าโป่งที่ตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินี่แหละนะคะ
ดูคละกันไปแบบนี้ด้วยน่ารับประทาน ราคาขายเริ่มต้นถุงละ ห้าสิบ บาท ไปจนถึง สี่ร้อย บาทเลยนะ
ก็คือไซส์แบบใหญ่เลย แต่ถ้าแม่ค้าจะซื้อเป็นแบบชั่ง กิโล ขายก็มีเหมือนกัน ใหญ่ยักษ์เลยนะ ไม่เกี่ยว กัน
กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะโดยเฉพาะเห็ดไข่หรือเห็ดระโงกนี่นะราคาสูงหน่อยนะคุณ
กิโลกรัมละสามร้อยถึงสี่ร้อยบาท

ก็ใช่ไงคะก็แลกกับการไปเข้าป่าเก็บเห็ดก็ถือว่าคุ้มกันแหละ ครับ
ช่วงนี้จะมีเห็ดป่าออกมาเยอะจริงชาวบ้านเขาก็เลยใช้เวลาว่างเว้นจากการทำไร่ทำนาเนี่ย
ไปหาเห็ดกันตั้งแต่เช้าจนดึกดึกจนเช้าก็วนหากันไปแบบนี้
บอกเลย ว่ารายได้นี่ เยอะนะวันละพัน บาทสอง พันบาทก็มี เทศบาล บ้านโนนม่วง มัน โอเค
แล้วคุณคิดดูถ้าทุกวันน่ะสามสิบวันจะเท่าไหร่สามหมื่นสี่หมื่นไปแล้วนะคุณ
แล้วถ้าหากว่าถามว่าต่อวันเนี่ยหาได้เยอะไหมสิบถึงยี่สิบกิโลกรัมเลยนะ
เยอะขนาดนี้คุณเอาเลยเขามีรายได้กันเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นคือเยอะขนาดนี้เขาก็สามารถเอาไว้ขายด้วยแล้วก็เอาไว้ทำทานในที่บ้านได้อีกด้วยนะคะ
นอกจากที่ขายริมทางแล้วนะคะคุณผู้ชมแม่ค้าในตลาดเนี่ยมาเลยมาขอซื้อถึงที่เลยนะคะ
เขาก็จะได้ในราคาส่งไงราคากิโลกรัมละ๑๕๐๓๐๐บาทแล้วก็เอาไปทำขายต่อไป
แต่เห็นในภาพ อย่างนี้ต้องฝากเตือนนะคุณชิสาเพราะ มันมี มากมาย หลายสีใช่ไหม บอกได้ กี่วันแล้วรู้ไหม ได้สอง วันค่ะ จริ อื
เห็ดเนี่ยนะครับคนที่จะไปเก็บมาแล้วมาขายแล้วมาประกอบอาหารได้เนี่ย ใช่ยายฉิมจะต้องมาเก็บเห็ดจะบ้าหรือไงแล้ว อย่างนี้ มีแต่ยายฉิมเท่านั้น
ฝากเตือนคุณผู้ชมหมายถึงว่าต้องมีประสบการณ์ไม่ต้องมียาย
นั่นแหละประสบการณ์ที่รู้ว่าเห็ดแบบไหนทานได้ไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมดูอยู่
สีนั้นสีนี้กินได้มันก็ไม่ใช่ทุกชนิดไป
ถูกต้องบางทีเห็ดสวยมีพิษก็มีเหมือนผู้หญิงอะค่ะ
ใช่ผู้หญิงยิ่งสวยพิษยิ่งเยอะ